สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้รับการยกย่องจากนานาชาตินะคะ
ว่าเป็นกษัตริย์นักพัฒนาด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายทั่วประเทศ
โครงการต่างๆเหล่านี้มุ่งหวังที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบกนิกรให้ดียิ่งขึ้น
ให้กินดีอยู่ดีพึ่งพาตัวเองได้
หนึ่งในโครงการนี้ก็คือโครงการศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ติดตามจากรายงานค่ะ
โฉนดที่ดิน สามสิบเก้า ไร่ บริเวณพื้นที่บ้านเดิ่น ตำบลด่านซ้าย จังหวัดเลย
ซึ่งปรากฏพระนามพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพล
อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร
พระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อไว้เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน
ไปส่งเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย ปีพุทธศักราช สองพัน
แต่เดิมพื้นที่อำเภอด่านซ้ายชาวบ้านมีอาชีพปลูกข้าวโพดขายเป็นพืชไร่
แต่รายได้ไม่เพียงพอทำให้มีการบุกรุกแผ้วถางป่าสงวนเพื่อขยายพื้นที่ทำไร่เพิ่มขึ้น
พระองค์จึงได้มีพระราชดำริให้นำพื้นที่ดังกล่าวไปพัฒนาและจัดตั้งเป็นโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาการเกษตร
ตามพระราชดำริเพื่อสาธิตและเผยแพร่ด้านเกษตรกรรมในปีพุทธศักราช สองพัน
โดยมีกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ จังหวัดชลบุรี เข้าไปดำเนินการเพื่อสนองพระราชดำริ
ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเห็นว่าบริเวณข้างเคียงเป็นที่ดินสาธารณะสำหรับเลี้ยงสัตว์ที่อำเภอด่านซ้ายสงวนไว้กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่
จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมปศุสัตว์เข้าไปดำเนินการสำรวจพื้นที่เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์สาธิตด้านปศุสัตว์
และพระราชทานชื่อโครงการขึ้นใหม่เป็นโครงการศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้าย
ทำให้ชาวบ้านสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ
ทำเกษตรแบบผสมผสานตามหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
และพัฒนาเป็นการเลี้ยงสัตว์แบบธุรกิจ
พลตำรวจตรีวชิรศักดิ์พุ่มทองอดีตผู้บังคับการฝึกพิเศษ
กองบังคับการการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ซึ่งเป็นประชาชนในอำเภอด่านซ้ายกล่าวว่า
โครงการพัฒนาประสุทธิ์ตามพระราชดำริ
ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้แก่ประชาชน
ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายทำให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว
และยังช่วยแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่
ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
เป็นการพัฒนาชีวิตของ ชุมชนให้ดีขึ้น
แต่ก่อนนี้ก็ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีรายได้นะครับ
พอมีโครงการนี้ก็ทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
การตัดไม้ทำลายป่า แต่ก่อนก็มีมากนะฮะ
แต่ก่อนป่าไม้ที่ด่านซ้ายนี่ก็มีมาก
โครงการนี้เข้ามาก็ ทำให้ชาวบ้านรักและหวงแหน
พื้นป่าซึ่งเป็นแหล่งน้ำ
อันสำคัญยิ่งของชาวด่านซ้าย นะครับ
ทำให้ ชาวบ้าน รู้สึกรักและหวงแหน
ปัจจุบันศูนย์พัฒนาประสุทธิ์ตามพระราชดำริอำเภอด่านซ้าย
มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเลยเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
มีเกษตรกรร่วมโครงการ สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน
นอกจากจะประสบความสำเร็จในพื้นที่แล้ว
เกษตรกรที่เข้าร่วมในโครงการนี้ยังต่อยอด
ด้วยการตั้งเป็นชมรมศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
แบ่งปันความรู้ที่ได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อื่น

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน